ทีนี้มาดูเรื่องแปลกที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
สาวประเภทสองแกไม่รู้ไปโดนอะไรมานะคะ
จู่แกก็ไปวิ่งขวางหน้ารถยนต์
วิ่งไล่จับรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่ผ่านไปมา
แล้วไปนอนเกลือกกลิ้งบนฟุตบาทนะคะ

หลังจากนั้นพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

ตำรวจต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ตำรวจมีวิธีผ่อนคลายให้กับผู้หญิงสาวประเภทสองคนนี้ด้วย

แล้วถามว่าได้ผลไหมนี่ต้องเรียกว่าดนตรีบำบัดนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่จับตัวเธอเนี่ยมาที่ห้องขังเนี่ยก็ยังโวยวายไม่หยุดนะ
ส่งเสียงกรีดร้องเสียงดังมากไม่ใช่กรีดร้องธรรมดา
ลักษณะคือโหยหวนนะคะเนี่ยคุณตำรวจน่ารักมากนะคะ
ใช้วิธีนี่เขาเรียกว่าอะไรดีดซึงใช่ไหมคะดีดซึงกล่อมเธอแบบนี้
สุดท้ายแล้วเธอก็สงบลงนะคะสงบลงนี่ใช้ดนตรีบำบัดแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งของเชียงใหม่ค่ะ
เขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่าสาวประเภทสองเธอคนนี้ ไปอยู่กลางถนน
ลักษณะคืออาการคุ้มคลั่งอะค่ะจุดเกิดเหตุเดิมทีเดียวก็คือ
หน้าวัดมหาวันถนนท่าแพรอำเภอเมืองเชียงใหม่
คือพฤติกรรมของเธอนี่นี่ไปนอนอยู่กลางถนนบ้าง
ฟุตบาทแบบนี้บ้างวิ่งไล่จับรถบ้าง
แล้วยังไงล่ะคนที่เขาใช้รถใช้ถนนก็กลัวว่าจะไปชนเธอ
จะไปทับเธอต้องหลบค่ะต้องหลบให้เธอนะคะ
ระแวกนั้นเขาก็กลัวเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ย
ประมาณสามสิบปีนะคะคุณผู้ชมพูดจาไม่รู้เรื่องคลุ้มครั่ง
แต่สื่อสารได้ตำรวจคาดแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ย
น่าจะเกิดจากการเสพยาบ้าเข้าไปหลายเม็ด
ทาวีวงสุริยกุลนะคะเป็นรองสวป.
รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามทำหน้าที่สิบเวรห้องขังวันนั้น
ที่สพเมืองเชียงใหม่นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงแม้จะกล่อมเธอ
เรื่องของความผิดบังเกิดไปแล้วนะคะ
มีความผิดเรื่องของสร้างความเดือด
ร้อนรำคาญให้กับผู้อื่นนะคะ

ใช่ไหมตอนที่อาการยังไม่ค่อยดีตอนที่อยู่ที่ห้องคุมขัง